อย่างที่หลายคนได้ติดตามกันมาตลอดนะคะสำหรับความรักของรุ่นใหญ่อย่างพี่สอนรามแล้วก็พี่นิโคลเทริโอนั่นเองนะ คะ ค่ะคุณ
หลายคนบอกว่าดูเป็นความรักที่ดูอบอุ่นแล้วก็พร้อมจะมีครอบครัวกันอีกครั้งใช่ไหมคะ
รักใครก็ต้องรักด้วยนะคะคุณสอนรามก็อวยพรน้องทิกเกอร์ใช่ไหมลูกชายของคุณนิโคล ค่ะ
วยพรกันไปเมื่อวานนี้นะคะสอนรามก็โพสต์ภาพน้องทิกเกอร์เนี่ยล้างเท้าให้กับพี่แมวจิรศักดิ์กับคุณแม่นิโคล
ขอให้บารมีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองทิกเกอร์
ให้ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนแล้วก็ให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่
ให้มีแต่คนดีเข้ามาในชีวิตสุขสรรค์วันเกิดนะครับ
งานนี้อ่านดูแล้วแล้วก็ดูรูปนะครับคุณ
เรียกได้ว่านอกจากแฟนจะเข้ามาร่วมคอมเมนต์อวยพรวันเกิดน้องทิกเกอร์แล้วเนี่ย
ยังแสดงความชื่นชมประทับใจในความแมนของพระเอกหนุ่มอย่างล้นหลามอีกด้วยนะคะ
ลงไปเนี่ยสอนรามก็แท็กหาพี่แมวแท็กนิโครแท็กจนครบทุกคนเลยนะคะ
ถือว่าเป็นความรักที่เขาเรียกอะไรอะแบบเข้าใจกัน
เพราะว่าไม่ได้มีการปิดหลบซ่อนอะไรนะคะ
ถือว่าเป็นสองครอบครัวที่แฮปปี้ดีทีเดียว
คนที่จะได้ประโยชน์จากความรักครั้งนี้ก็น่าจะเป็นน้องทิกเกอร์
เพราะว่ามีคนรักเขาเองมากขึ้น
ใช่นะคะเด็กเนี่ยในวัยนี้ต้องการความรักการดูแลความเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
เราเห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจจริง เนาะ ใช่ค่ะ